รับจำนำ

สวัสดีครับ

ร้อนเงินนี่แหละ พี่ ลูก

ยังได้เงินสะสมเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ

ได้

ผู้จำนำคนแรกของดิฉันนี่ตื่นเต้นมากเลยนะพี่รู้ป่ะ

เรื่องราวชีวิตแกครบรถมาก
รู้ไหมพี่เอ ลูกป้าแกเนี่ย

อย่าพูดเล่นไปนะ อยากรู้เรื่องแล้วใช่ไหม
อยากรู้สิ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ปาฏิหาริย์ลูกตายแล้วฟื้น
อ้าวอ้าวอ้าวอ้าวจะไปไหนอุ้ย
ไปค้างบ้านเพื่อน แล้วก็ไม่ต้องโทรตามนะ พี่อย่ารับสายอะ
โอ้ยหยุดหยุดหยุดหยุดเลยเอง รถเองกระจกก็ไม่มี นะหมวกกันน็อกเองก็ไม่ได้ใส่
แล้วตอนนี้นะฟ้ามันจะมืดอยู่แล้ว เอ็งไม่ต้องไป
แล้วแม่มีสิทธิ์อะไรมาห้ามผมอะ ผมโตแล้วครับ อ้าว
ผมทำอะไรก็ได้ ผมจะไปนอนค้างบ้านเพื่อนกี่วัน ผมก็ทำได้
ถ้างั้นเองไปเลย แล้วเองไม่ต้องกลับมา ไปอยู่กับเพื่อนเลย

อะไรนะแม่ มาแล้

ขี่รถเครื่องชนรถพ่วงอะ

ถ้างั้นเองไปเลย แล้วเองไม่ต้องกลับมา ไปอยู่กับ

ย ไอ้อุ้ยลูกแม่ ไอ้อุ้ยลูกแม่ไอ้อุ้ย
อุ้ยเอ้ย แม่บอกเองแล้วว่าอย่าไป เองก็ไม่เชื่อแม่

คุณป้าครับ นี่ก็แปดเดือนแล้วนะครับ จากอาการของคนไข้ซึ่งไม่ตอบสนองอะไรเลย
หมออยากจะบอกกับคุณป้าตรงๆนะครับ ว่าคุณป้าอาจจะต้องทำใจ
เพราะว่าทางหมอเองในตอนนี้ไม่สามารถตอบได้เลยว่าอาการของเขาจะยิ่งทรุดหนักลงไปอีกเท่าไหร่
ได้แต่ยื้อชีวิตเขาไว้โดยการให้ออกซิเจนเท่านั้น
คราวนี้ก็อยู่ที่คุณป้าแล้วนะครับ ว่าจะอนุญาตให้ทางหมอเนี่ยถอดสายออกซิเจนเขาเมื่อไหร่
คุณหมอ อย่าเพิ่งต่อสายออกซิเจนนะคะฉันขอร้อง ให้เวลาฉันอีกหน่อยนะคะ
ฉันฉันจะทำทุกทางจะทำทุกอย่างให้อุ้ยฟื้นขึ้นมาให้ได้

เจ้าพระคุณ แม่จะทำบุญจะใส่บาตรของที่เองชอบกินไปให้พระ เผื่อผลบุญจะได้ทำให้เองฟื้นนะลูกนะ

ข้าวสวย ไอ้อุ้ยมันกินแล้วมันจะได้แข็งแรงแข็งแรง

เดี๋ยวเจ้าค่ะยังไม่หมดเจ้าค่ะ
ขนมชั้นไอ้อุ้ยมันชอบมันกินเก่งมากๆเจ้าค่ะ
อภิวา
ยังไม่หมดเจ้าค่ะอีกนิดนึงถ้วยฟูใส่ไส้ต้มเลือดหมูน้ำไอ้อุ้ยมันจะได้คอไม่แห้ง
ดอกไม้ไอ้อุ้ยมันจะได้หล่อจะได้สวยเจ้าค่ะ

ภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโน
จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง สาธุ
คราวหลังโยมจะใส่บาตรอะ โยมไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้ก็ได้นะ
ด้วยจิตศรัทธาของโยมแล้วโยมใส่แกงแค่ถุงเดียวอะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเห็นท่านรู้
อาตมาคิดว่าลูกโยมจะได้รับสิ่งของนั้นแน่นอน

สาธุ สาธุ สาธุ

เกิดอะไรขึ้นเหรอคะไอ้อุ้ยมันจะตายเหรอคะ
ตอนนี้ลูกคุณป้าฟื้นแล้วนะครับ
ฟื้นแล้วไอ้อุ่ยฟื้นแล้วไอ้อุ่ยฟื้นแล้วไอ้อุ่ยฟื้นแล้วไอ้อุ่ยฟื้นแล้ว โอ้ย
หลวงพี่ไอ้อุ้ยลูกฉันมันฟื้นแล้วจ้า
คุณป้าครับตั้งใจฟังดีๆก่อนนะครับ
ลูกของคุณป้าน่ะฟื้นแล้ว แต่ว่าเขาจะกลับมาในแบบสภาพไม่ปกตินะครับ
อะไรนะคะคุณหมอ
แม่ ฮ่า ผมเก็บขวดได้เต็มถุงเลยแม่
เดี๋ยวให้ให้แม่เอาไปขายแล้วก็ เอาเงินไปซื้อข้าวกินกันนะครับ
โถลูกพักก่อนนะ เดี๋ยวแม่ทำเองก็ได้

ผมอยากช่วยแม่ ไม่อยากให้แม่ลำบาก
อุ้ยลูกแม่ ลูกแม่ แม่เลี้ยงได้
แม่ ผมขอโทษนะ ที่ เป็นแบบเนี้ย
ไม่ว่าอุ้ยจะเป็นยังไง ถึงหมอจะบอกว่าอุ้ยสมองไม่ดี
แต่อุ้ยลูกแม่ ฟื้นมาให้แม่ได้เห็นหน้าแบบนี้
อุ้ยน่ารักที่สุดแล้วลูก แม่รักอุ้ยนะลูก
ขอเชิญคุณป้าเล็กจากเพชรบุรีค่ะ

ชัยยาอยากเจอมานานแล้ว

โอ้ยดีใจ

ออกจากบ้านไปไปโดนรถชน

สิบล้อเขาว่าวัดใจกัน

โอ้โหแล้วแต่เขาไปหลายวันเลยสิ

เดือน หมายถึงนอนนิ่งนิ่งนิ่งเลยแปดเดือน จ้า
ใช่ตอนที่เขานอนโรงพยาบาล

ค่ะ หลวงพ่อแลตกกลางคืนเขาก็ออกกันไปหมด ค่ะ
ฉันก็ค่อยย่องย่อง
ไปหาหลวงพ่อ ไปปัดลูกให้ฉันหน่อยด้

จะตายแล้วเว้ย หลวงพ่อโบเนี่ย หลวงพ่อแล

เพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยก็คือว่าไปปัดเป่าอะไรอย่างนี้ก็จะดีขึ้น

เพราะอะไรคุณป้าถึงคิดว่าลูกชายคุณป้าตายแล้วฟื้นขึ้นมาคะ

อุ้ย ยมพบาลอุ้มมึงไปเลย

แล้วเขาก็บอกว่าไปเข้าร่างที่โรงพยาบาลที่เขาอยู่
แหละ จ้ะแล้วเขาก็บอกว่ามาเจอศาลพระภูมิก่อน อ๋อเหรอ
เหรอ แล้วเขาว่างี้แล้วก็พาอุ้ยไปอีก
พาไปไหนพาไปกินข้าว

เขาบอกว่าให้กินนมเทียนใส่ไส้กับต้มเลือดหมู
เชื่อไหมคนฉันคนฉันลุกมาเลย
นี่คือเรื่องจริงนะเนี่ยฉันเล่าด้วยชีวิตจริงของฉันเลย
ที่ป้าเล็กใส่บาทไปนั่นน่ะนะ ขอถามหน่อยจากปากเขาเลย ใช่

พี่ยังไม่ว่างงานพี่ยังอยู่เยอะ อุ้ย
มันจริงไหมตอนที่ที่เขาว่าคนตายเนี่ย

แล้วเขาบอกว่าเดินกันไปเป็นสายยาวอย่างนี้เลยจริงไหม?
จริงครับผมเดินไปครับแล้วเห็นคนเยอะแยะอยู่ข้างๆนี่ครับ
อยู่ข้างถนนที่เดินไป
ทำอะไรต่ออะไรกันผมก็ไม่รู้ทำอะไรมันครับแล้วผมก็ไปเจอไอ้เบิร์ดก็ไอ้เบิร์ดอยู่ดอนว่าครับ เพื่อนผมรุ่นน้องมาผมหลายปี ไอ้เบิร์ดคือใครอะ

วันนี้เห็นบอกว่าเขาก็ดูแลแม่นะพี่เบ้นเนาะ
เห็นป่ะที่เขาไปช่วยแม่เก็บข้าวเก็บขวดอะไรอย่างนี้

ครับผมว่าเราทำอะไรไม่ได้โรงงานก็เข้าไม่ได้แล้ว
ผมก็เลยไปหาเก็บขวดเล็กน้อยครับ
ไม่มีแม่คนนี้ก็มีผมวันนี้ครับ
ดูแลอุ้ยขนาดนี้แล้ววันนี้อุ้ยมีอะไรอยาก
บอกกับแม่ไหมพี่เอถามหน่อย ถ้ามีเชิญเลยครับมาตรงนี้เลยมา มีครับ ไม่มี แม่รักลูกนะ โอ้ยแม่รักนะ ครับ จะ
แม่รักอุ้ยมากกับชีวิตแม่อีก

ตั้งแต่เขายังไม่ได้ฟื้นอะไรก็ไม่เคยพูด
เหรอครับ ป้าเล็ก จ้ะ จ๋า
มาพูดถึงชีวิตกันบ้างดีกว่าในตอนนี้

จริงแล้วรายได้ตอนนี้เฉลี่ยแล้ววันละเท่าไหร่

เหรอ ไฟนี่นะต้องโดนตัดทุกเดือน
ที่อยู่บ้านช่องเรามันเป็นยังไงในตอน ไม่มีประตูไม่มี
ประตูเหรอประตูมันไม่ดีเหรอ

แล้ววันนี้อยากได้อะไรอยากได้อะไร

แล้วถ้าตีเป็นเงินแล้วบานละตกเท่าไหร่ครับป้า
ค่าช่างค่าเชิงสักนิดหน่อยจะได้เปล่าก็ไม่รู้

แต่มีความหวังเลยล่ะที่มาที่นี่นะ

จะเอามาจำนำวันนี้คือ

วัดเจดีที่ป้าเล็กเอามาจำนำกับเราในวันนี้
มีขนาดอยู่ที่ สามจุดห้า เซนติเมตร
บูชามาจากวัดเจดีจังหวัดนครศรีธรรมราชเลยนี่
ถึงอยู่กับป้าเล็กมากว่าสิบปีแต่สภาพนั้นยังดูดีเก่ง
จะมีตำหนิก็ตรงสร้อยที่ขาดป้าแกก็เอาเชือกมามัดแก้ขัดไว้แล้วครับ
โอ้โหแจมป้าเล็กยืมเงินเท่าแก่
เช่ามาในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
กว่าจะผ่อนหมดโอ้โหหนักเอาเรื่องเลยนะครับเนี่ย
และเรื่องราวไอ้ไข่จะเป็นอย่างไร
เราไปฟังจากปากป้าเล็กกันครับ

กว่าปีนะคุณนะสวยงามมากนะคุณ
ถ้าขัดดีนะฮะมีล้อมด้วยเพชรด้วยนะ
อันนี้ก็คือกรอบเหมือนล้อมเพชร
สี่พัน แม่เช่ามา หนึ่งพันสี่

โอ้โหมักน้อยจริงนะครับเนี่ย
คุณผู้ชมล่ะครับคิดว่าไอ้ไข่ของป้าเล็ก
หากเอาไปจำนำราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่กัน

เบนให้ผู้เชี่ยวชาญกับประชาชนทั่วไปดีไหม ดี

อันนี้เรียกว่าราคามหาชน
ไปดูกันว่าราคามหาชนของเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ
สร้อยไอ้ไข่ผมนี่เคยไปนครศรีธรรมราช
ขอโชคขอลาบการงานหน้าที่ภารกิจ
ถ้าเป็นราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
ไอ้ไข่เหรอคะ เจ๊ก็อยากได้ไปบูชานะคะ
ขอที่ราคาสวยๆ หกเก้าเก้า ค่ะ

ยายให้แปดร้อยบาทจ้า

หนูให้เลยค่ะ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ต้องบอกว่าเราเห็นกันหลายราคาเนาะ แต่ว่าเราให้ทีมงานเฉลี่ยราคาออกมาแล้วนะคะว่าราคามหาชนนะคะ ไอ้ไข่วัด ใช่
จะดีของป้าเนี่ยนะ สรุปราคาอยู่ที่ แปดร้อย บาทค่ะ นี่ มหาชนตีราคาไอ้ไข่อยู่ที่แปดร้อยบาทป้าเล็กถึงกับหุบยิ้มเลยล่ะครับโอ้โห แล้วคุณผู้ชมล่ะครับกับราคานี้ตรงใจ

แต่ป้ามาเกมรับจำนำป้าไม่ได้หรอกราคานี้

ทำไมป้าไม่เอาอย่างอื่นมาจำนำทำไมเอาไอ้ไข่มา
เอออะ เป็นของมีค่าที่สุดของฉันไง
ที่แกพูดว่ามันมีค่าที่สุดสำหรับป้า
มันต้องมีเรื่องราวละอะ จะมีเรื่องไหมอันนี้เคยเคยขอแล้วได้อะไรบ้างไหม? จ้ะ
ค้าขายอะไรก็บอกเขาก็ขายได้หมด
ขายได้หมดทุกอย่าง เรือไม่มีอะไรเรือเลย เหรอ
นอกจากตะก้าที่ใส่ไปขาย

และจริงแล้วมีอภินิหารอีกไหมมีความศักดิ์สิทธิ์อะไรอีกไหมไอ้ไข่นะ

มัยเก่าอะของภาคใต้อะที่เป็นตะงอนอย่างเงี้ย

เรือกอและ อ่า

เขาว่ามาต้องได้เยอะอยู่แล้วชายาใจแบบแม่น้ำเลยชายา
ให้สักเท่าไหร่เนี่ย
เออถามอยู่นั่นแหละเมื่อไหร่จะให้ตังค์สักทีเออ
ตอนนี้ป้าเล็กจะได้ทราบแล้วครับว่า
ราคาจำนำจากทางรายการป้าเล็กจะได้ไปเท่าไหร่นะครับ
ขอเชิญป้าเล็กประจำที่เลยครับ

คุณผู้ชมครับไอ้ไข่วัดเจดีองค์นี้นะครับ
คือสมบัติที่ป้าเนี่ยรักมากที่สุดและมีคุณค่าทางจิตใจ

ทั้งเรื่องราวชีวิตที่ป้ามาถ่ายทอดในวันนี้นะครับ
ว่าต้องสู้เพื่อคนในครอบครัวต้องสู้เพื่อลูกอย่างไรนะครับ

เพราะฉะนั้นจึงทำให้ไอ้ไข่วัดเจดีองค์นี้
มีราคาจำนำอยู่ที่
มีราคาจำนำอยู่ที่
เท่าไหร่ ดูก่อนว่าราคาจำนำวันนี้นะ ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ
ป้าเล็กจะได้ไปเท่าไหร่นะครับ

ราคาจำนำวันนี้นะครับจะได้ราคาอยู่ที่

ดีใจมาก ดีใจมาก

มากะรายการชายาต้องได้อยู่แล้ว

ดงว่าป้าเล็กเนี่ยพอใจกับราคานี้นะ
ถ้าป้าเล็กพอใจกับราคาจำนำในวันนี้นะครับ
เชิญป้าเล็กจำนำครับ

แล้วตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่าป้าเล็กนะ
ได้รับเงินจำนำจากทางรายการก่อนเลย หกพัน บา
แต่การถ่ายคืนของเราเนี่ยป้าจ๋าถ้าป้าไปที่อื่นเนี่ยนะ
ไปถ่ายแล้วป้าก็ต้องเอาเงินที่ป้าจำนำไว้เท่าไหร่

เพิ่มไปเรื่อยๆ ตลอดรายการด้วยนะคุณป้า
แต่ว่ากติกาการถ่ายของจะเป็นยังไง

รถไฟเรือเมลิเกตำรวจ
ไว้ใจไม่ได้เพราะอะไร
เจ้าเล่ห์เจ้าชู้
ขนาดพี่ชายายังเจ้าชู้ได้น่าจะใช่เนี่ย
เนี่ย

กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเกม
รับจำนำในช่วงไถ่ของ
กติกาการไถ่ของนั้นง่ายแสนง่าย
ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามถ่ายของทั้งหมดสี่ข้อ

ถือว่าไถ่ของสำเร็จโอ้โห

และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้
มีถึงสองหมื่นบาทครับ

ถึงช่วงเวลาไถ่ของครับ
ได้ข่าวว่าป้าเล็กเนี่ยมีฉายาด้วยใช่ไหมจ๊ะ

ฉายาป้าเล็กคือเล็กเตาเผา

ก็บ้านอยู่หลังเมนเผาพี่

เพราะเขารู้หมด

ได้เห็นเขาก่อสร้างไหมเมนเมินอะไรอย่างนี้

แล้วป้าเล็กทราบไหมว่าเป็นเป็นความเชื่อโบราณนะ
ที่เขาบอกว่าเวลาเขาสร้างสร้างเมนใหม่น่ะ
เขาจะต้องทำการเผาเหมือนเป็นเผาศพหลอกๆน่ะ อืม
จะมีการนิมนต์มาสวดวางดอกไม้จันทร์

มันจะได้เป็นสิริมงคลสำหรับผู้สร้างเมนอย่างเงี้ย

ทำไมต้องไปมีการแห่ศพ ปลอมกันแบบนั้นด้วย?

เอาเวลาสงสัยมาใช้ชีวิตป้าดีกว่า
พี่เอเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า

เพราะว่ามันเป็นคำถามถ่ายของข้อที่หนึ่ง

คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า
หลังการสร้างเมนเผาศพหลังใหม่
ก่อนใช้จริงจะต้องทำพิธีเผาผี
ผีที่ว่าเนี่ยคืออะไร
ข้อหนึ่งต้นกล้วย
ข้อที่สองหุ่นฟาง

นี่ถามอะไรระวังเดี๋ยวเขาก็ย้อนแกเอาอีก

คุณคุณกล้วยดีกว่าครับ

เดี๋ยวอุ้ยตอบว่าหุ่นกล้วยดีกว่านะฮะ

เมื่อกี้เห็นอุ้ยตอบอยู่
ตอบฉลาดมากหุ่นกล้วย

คุณป้าตอบข้อหนึ่ง

โอ้ยเสียแม่ดิ

เอาสิ
ตามความเชื่อเนี่ยนะครับหลังจากเมนเผาศพเสร็จแล้วเนี่ย
เราจะต้องทำพิธีเผาผีต้นกล้วยเหมือนเผาหลอกไปนะคะ
การจัดงานแล้วก็ทำเสมือนเป็นคนจริง

บางทีเนี่ยเขามีการวาดรูปหน้าคนนะ

แล้วก็เขาบอกว่าเป็นการทดสอบโรงด้วย

ห้าพัน บาท ตอนนี้ป้าเล็กขายอะไรอยู่บ้างครับ

ทีแกก็

ข้างบ้านอะ

เปลี่ยนตัวเองกันสิเปลี่ยนตัวเองกันสิ

ใต้ร้านเขาไปนอนอยู่ใต้ร้าน

เป็นของธรรมดา

เปลี่ยนตัวเองกันสิเปลี่ยนตัวเองกันสิ

เปลี่ยนตัวเองกันสิเปลี่ยนตัวเองกันสิ

ที่สอง ถามว่า

มีตังค์ อะไรหนัก
กว่ากัน หนึ่ง

มีตังค์หนักกว่าเลย ผม

อยู่ในนั้น ค่ะ คิดว่าข้อ

จริงเนี่ยอันนี้เครียดจริงแล้วเริ่มเข้าสู่โหมดเครียดแล้วอะ
คำถามของเรานะครับว่าสินค้าป้าเล็กนะฮะ หรือน้องมีตังค์นะครับ

คุณป้าตอบข้อสองมีตังค่ะ
ถ้าป้าตอบข้อนี้ถูกนะ ถือว่าถูกสองข้อนะ
ป้าไถ่ไอ้ไข่กลับไปได้แล้วนะ
และตอนนี้น้ำหนักของน้องมีตังค์นะครับคุณผู้ชมครับเราจะเห็นไปพร้อมกัน
น้องเบ้นมาดู สิบเก้าจุดเจ็ดสอง
เหลือของในกระจาดนี้เรามาดูนะครับ
ว่าหนักกว่าน้องมีตังค์หรือว่าน้ำหนักน้อยกว่าน้องมีตังค์นะครับ

ป้าเล็กไทยของสำเร็จทันที
แต่ถ้าไม่คงต้องไปลุ้นกันต่อ
เรามาดูไปพร้อมกันครับ

ใครช่วย ไข่ช่วย

ตอนนี้นะคุณป้าตอบคำถามไปแล้วสองข้อ
ถูก สอง ข้อนะคะ สะสมเงินรางวัลเป็น หนึ่งหมื่น บาท

กลับบ้านกันนะไอ้ชายไปช่วยแม่ทำกินนะ

สาธุเนาะป้าเล็ก
ไอ้ไข่มาจากวัดเจดีเลยใช่ไหมครับ

ให้ทำกินมั่งมีสีสุขให้อยู่เย็นเป็นสุขให้ลูกอุ้ยเนี่ย

คำถามถ่ายของข้อที่สามครับ
การจุดทูบเพื่อบนบานไอ้ไข่วัดเจดี
ต้องจุดทูบกี่ดอก

ข้อที่สอง สามดอก

ฉันจุดดอกเดียว เพราะว่าใครเขาเป็นพี่เป็นไอ้นั่นน่ะ

ไม่ใช่ภาพภาพมันต้องสามดอก อื

ข้อหนึ่ง หนึ่งดอกค่ะ

ถูกไหมอะ ถูกไหม

เพราะว่าตอนที่เราไปบนเนี่ยครับเจ้าหน้าที่จะพาเราไป
แล้วก็จะไปยืนอยู่ลานกลางแจ้งเลย

หน้าพระพุทธจะจุดสามดอก
อันนี้บนนะนะครับป้าจ๋า

ไม่ต้องใจเสียสิกำไรทั้งนั้นเลย
กำไรทั้งนั้น เดี๋ยวได้นี่ไง อยากได้อีก
ยังมีอยู่เลยยังมีคำถามอยู่นะฮะ
คำถามถ่ายของข้อที่สี่ครับ
ป้าเล็กครับมีสามีแล้วเหรอ?

ถามเล่น ถามเล่นๆ แล้วสามีคุณป้าเคยทำ อยู่บ้าน
อยู่บ้านแล้วก่อนหน้านี้แกเคยทำงานอะไรไหมคะ?

เล็กจ๋าป้าเล็กเคยได้ยินสำนวนนี้ไหม
รถไฟเรือเมลิเกตำรวจ

คำถามถ่ายของข้อที่สี่ถามว่า
รถไฟเรือเมลิเกตำรวจไว้ใจไม่ได้เพราะอะไร
ข้อที่หนึ่งเจ้าเล่
ข้อที่สองเจ้าชู้

ไว้ใจไม่ได้เหรอถามพี่เอดีกว่า

เขารู้กันทั้งประเทศว่าพี่เป็นตำรวจพี่เอ

เขามีการเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางเปลี่ยนที่อยู่ไปเรื่อย
แต่ว่าเขาเนี่ยเจ้าเล่เหรอหรือว่าเขาเจ้าชู้เหรอ?
ป้า วิเคราะห์ ดูสิ ตอบไม่ได้คุณอุ้ยว่าเจ้าเล่ห์หรือ เจ้าชู้อุ้ย อะไรลูก
ขนาดพี่ชายายังเจ้าชู้ได้น่าจะใช่นะ
เนี่ย

ถูกค่ะ

เป็นคำตอบที่ ถูกไหม ดูยิ้ม ถูกไหม ถูกครับ ก็บอกก็บอกแม่ก็บอกแล้วว่าอย่างที่พูดใช่อย่างที่เจโดยพี่เจ
ผู้ชายไทยของเราเนี่ยนะคะมีอาชีพทั้งสี่นี้

เปลี่ยนสถานที่อย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยห่างไกลจากครอบครัว
พบปะใกล้ชิดกับผู้หญิงอื่นได้ง่ายนะฮะจน

แต่ต้องอ้างว่าปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว
นะป้าแต่ป้าต้องเข้าใจใหม่นะว่าผมไม่ได้เป็นอย่างนี้

ไม่ใช่ทุกคน ไม่ใช่แต่แค่ป้านะ

หมื่นห้าพัน บาท โอ้ย คุณป้า ถ้าป้าสามารถเล่นเกม
ตั๋วจำนำโชคในช่วงหน้าได้นะ
ป้าจะได้เงินอันนี้เพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัวเลยป้า

ตอนนี้พักก่อนเดี๋ยวกลับมากับตัวจำนำโชคค่ะ
ครับ

มาแล้วมาแล้ว

หมุนแม่หมุนหมุนแม่หมุน

หรือไม่ได้ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการเกมรับจำนำนะครับ

แล้วก็สะสมเงินรางวัลจากการตอบคำถาม
อยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
และนี่ก็คือช่วงตัวจำนำโชค
ช่วงตัวจำนำโชค
นี่คือช่วงพิเศษที่ผู้เข้าแข่งขัน
จะต้องเล่นเกมทำภารกิจจากตัวจำนำ
หากทำสำเร็จทางรายการ
เบิ้ลเงินรางวัลที่สะสมมาให้อีกหนึ่งเท่า
และตัวจำนำวันนี้จะนำโชคด้วยเกมเอวหวานสะบัดแผ่น

อยู่กับสปริงที่ผูกติดอยู่กับตัว
ซึ่งต้องอาศัยเอวหวานสะบัดแผ่นซีดี
ให้ไปถึงจุดหมายภายในเวลาหนึ่งร้อยวินาที
หากทำสำเร็จรับเงินรางวัลอีกหนึ่งเท่าไปเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
คือหนูเนี่ยพอพอพอเห็นภาพอยู่ว่ามันทำประมาณนั้น
แต่ มันจะทำได้จริงไหมก่อนพี่จากนี่ไปเนี่ยครับ

อะหมุนกัน หยุดกันหยุดกัน

เลยไม่เคย ไหวนะ

ครับถ้าพร้อมแล้วนะฮะร้อยวิ
ี่ง

อีกนิดเดียว ครึ่งทางแล้วค่ะ

นั่นแหละนั่นแหละมาแล้วมาแล้วอีกอีกอีกอีกอีก นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว

โอ้โฮตรงนี้

หมุนอีกทางหนึ่งแม่

ถึงแล้ว

เหนื่อยจริง นะ เหนื่อยจริง มียาดมไหมมียาดมไหมเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเหนื่อยจริง เฮ้ยเหนื่อยจริง

ปล่อย ได้ เงินแล้ว ฮะ ปล่อย อุ้ยได้เงินแล้วพอ
นะครับเกมเนี่ยเขาทำได้นะ
มันไปถึงจุดหมายปลายทางที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ

ว่าร้อยวิไงร้อยวินาที

ว่าจะสามารถได้เงินสะสมเนี่ยเพิ่มอีกเท่าตัวหรือไม่นะครับ
ลุ้นกันว่าป้าเล็กทำได้หรือไม่ได้ครับ
มาถึงช่วงเวลาสำคัญในวัน
นี้เงินรางวัลของป้าเล็กจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวหรือไม่
มาลุ้นกันครับ
สามหมื่นเลยอะ

ได้ไหมอะ

ใช้
ทั้งหมด เก้าสิบแปด วินาทีค่ะ โอ้ย

สรุปนะคุณป้าวันนี้ทำสำเร็จนะคะ
ได้รับเงินรางวัลเพิ่มอีกหนึ่งเท่าตัวเป็น สามหมื่น บาท
รวมกับเงินจำนำในช่วงแรกอีก หกพัน บาท
รวมทั้งหมด สามหมื่นหกพัน บาท
ที่สำคัญไถ่ของสำเร็จ

เออ กลับไปด้วย โอ๊ย

คุ้มเหนื่อยไหม คุ้มนะ คุ้ม จ้ะ
วันนี้ป้าเล็กนะครับเป็นเทปแรกของเราสนุกสนานมาก

หากท่านมีของสิ่งใดที่ติดจำนำอยู่

ในรายการเกมรับจำนำ
โดยบอกว่าสิ่งที่เอาไปจำนำไว้เนี่ยคืออะไร

แล้วก็บอกว่าสิ่งนั้นมีคุณค่ากับคุณยังไงบ้าง
โดยเราจะพิจารณาและประกาศสัปดาห์ละหนึ่งท่านนะครับ
ทางรายการจะถ่ายของที่จำนำไว้ให้ท่านกลับไปเลยครับ
แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เล่น Facebook ก็ไม่เป็นไรนะคะ
สามารถส่งจดหมายมาตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ

รายการเกมรับจำนำของเราพร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้กับคุณผู้ชม
ที่สามารถเอาของอะไรมาจำนำก็ได้นะครับ
และรับเงินรางวัลในราคาพิเศษแบบนี้กลับบ้านได้เลยนะครับ
พบกับเราได้ตลอดเลยนะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง ผมกับน้องเบ้นยินดีต้อนรับนะครับ
เปิดทำการทุกวันอาทิตย์เวลาหกโมงเย็นค่ะ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ ผู้จำนำวันนี้นะ เขาเป็นลูกที่ต้องรองรับอารมณ์แม่ตัวเองอะยี่สิบปี อืม
ของที่สมศรีนำมาจำนำในวันนี้คือ

มารายการของเราทั้งทีมันไม่ใช่ราคานี้แน่นอน
ประเพณีวิ่งควาย เอาควายมาวิ่งแข่งทำไม เคยไปดูไหม ไม่

ตอนนึกภาพไม่ออกไง สู้สู้สู้สู้ ไม่ต้อง เกมรับจำนำ